คุณผู้ชมคะน้องพาคินเด็กชายวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ที่หายตัวไปจากบ้านนะคะที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาทั้งในคลองชลประธาน
ทั้งบนบกในป่าในสวนตามหาว่ามีใครพาไปหรือเปล่า
สุดท้ายวันนี้แปดโมงครึ่งมีชาวบ้านพบนะคะ
คือชาวบ้านบอกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตา
เหมือนกับเป็นเด็กนอนคว่ำหน้าลอยน้ำอยู่
แต่ว่าชาวบ้านคนนี้เขาบอกว่าเขาตามข่าวเรื่องน้องพาคินมาตลอด
แล้วเขาก็ช่วยสอดส่องช่วยหาช่วยดูมาตลอด
ก็เลยคาดว่านี่แหละเจอแล้วนะคะ
น้องพาคินแต่เป็นข่าวเศร้าน้องพาคินเสียชีวิตนะคะ
ติดอยู่ในคลองไส้ไก่คือคลองชลประธานที่หน้าบ้านน้องเนี่ยนะคะ
พอไหลไปสักประมาณห้ากิโลจะมีเหมือนกับเป็นประตูทางแยกสองประตู ครับ
เป็นประตูระบายน้ำแล้วน้ำมันแรงเหมือนกับน้ำดูดเข้าไปอะค่ะ
แล้วก็ไปติดอยู่เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
ว่าจุดที่พบน้องคือตรงไหนยังไงนะคะ
พบศพลอยอยู่นะคะสวมเสื้อไม่ใส่กางเกงในคลองไส้ไก่
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเหมืองไส้ไก่นะคะ
ในพื้นที่หมู่สองตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
จุดที่พบศพน้องพาคินเป็นคนละจุดกับที่ตำรวจกับกู้ภัยค้นหากันเมื่อวานนะคะ
แม่ของน้องและพ่อของน้องไปกันทั้งคู่ไปดูให้เห็นกับตาว่าใช่
น้องพาคินจริงหรือเปล่า แม่อารยาขัวลำหานอายุยี่สิบหกปี
คุณพ่อโชคชัยคิดตลอดอายุสามสิบสองปี ไปดูปุ๊บก็ยืนยันเลยว่า
อืมจำได้ น้องพาคินจริงๆแม่นี่ร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
ครับคุณตาของน้องพาคินจุดทูบที่จุดพบศพนะคะ
เพื่อเชิญดวงวิญญาณของน้องกลับบ้านก่อนหน้านี้คุณตาบอกว่า
ออกตามหาไกลจากบ้านเป็นสิบกิโลแต่ไม่ได้เข้ามาตรงนี้
อืมก็เลยไม่เจอ ชาวบ้านที่พบศพนายสมเกียจจันนาคค่ะ
อายุห้าสิบสามปีนายสมเกียจคนนี้เจอศพน้องพาคินคนแรก
เล่าให้ฟังว่าตัวเองกำลังจะไปดูที่นา แต่ว่ารู้ข่าวแหละว่าในพื้นที่ตรงเนี้ย
ตามหาน้องพาคินตามหาเด็กหายกันอยู่ก็คอยดูให้ตลอดนะ
ก็คอยสอดส่องที่คูน้ำให้เป็นประจำระหว่างที่กำลังจะผ่านจุดที่พบศพ
นายสมเกียจบอกว่าได้กลิ่นได้กลิ่นเหม็นก็เลยมองหาที่มาของกลิ่น
กลิ่นมาจากไหนก็พบว่ามีลักษณะคล้ายกับเด็กลอยอยู่ในคูน้ำ
นายสมเกียจบอกว่าตอนแรกไม่แน่ใจคิดว่าอาจจะเป็นตุ๊กตา
ครับ แต่ก็เดินไปดูให้ใกล้ใกล้ให้ชัดปรากฏว่าเป็นศพเด็กจริง
ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะใช่น้องพาคินเพราะว่าตัวเองก็ตามข่าวเรื่องน้องพาคินมาตลอด
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
คุณผู้ชมจะได้นึกออกว่าจุดที่พบน้องคือจุดไหนยังไงนะคะ
ทำเป็นแผนที่ให้ดูเลย จุดที่สันนิษฐานว่าน้องพาคินตกน้ำ
ก็คือพื้นที่หมู่สามตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
จากนั้นคาดว่าร่างของน้องลอยผ่านคลองชนลประธานสายสามหน้าบ้านไปทางเขตบ้านลาด
ศพของน้องพาคินลอยน้ำไปประมาณห้ากิโลตรงนั้นจะมีประตูระบายน้ำสองประตูนะคะ
ร่างของน้องพาคินน่าจะถูกแรงดูดที่ประตูระบายน้ำจุดที่สอง
ก็คือทางเข้าวัดตานกงคือแรงดูดมันจะเยอะอะนะคะ
ดูดเข้าไปทางคลองย่อยจากคลองชลประธานสายสาม
แล้วร่างของน้องพาคินก็เลยลอยมาตามน้ำอีกห้ากิโลค่ะ
ประตูระบายน้ำอีกสองจุด จนไปถึงบริเวณหมู่สอง
ตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านลาด คาดว่าร่างของน้องพาคินจะถูกแรงน้ำ
จากประตูคลองไส้ไก่ของหมู่บ้านดูดเข้าไปคือประตูน้ำนี้นะคะ
กว้างสักประมาณสามสิบเซนติเมตร ก็เลยทำให้ร่างของน้องพาคินลอยไปสักห้าร้อยเมตร
ซึ่งระหว่างทางห้าร้อยเมตรคลองไส้ไก่เป็นทางเหมือนกับท่อระบายน้ำอะค่ะ
ช่วงต้นคลองจะไม่มีใครมองเห็นเพราะว่าคลองตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นท่อระบายน้ำของหมู่บ้าน
แต่จุดที่เจอร่างของน้องเป็นเหมือนกับเป็นรูเป็นคูระบายน้ำ
กว้างสักประมาณแปดสิบเซนติเมตรลึกหกสิบเซนติเมตร
ตรงนี้นะคะพบร่างของน้องพาคินเหมือนกับลอยมาติดขอนไม้
ครับจนชาวบ้านเขาไปพบคือห่างจากที่บ้านอะ
สิบถึงสิบสองกิโลเลยนะคะอืมทางชาวบ้านที่บ้านไร้มะขาม
นางปริณพรนวลพลอยอายุสี่สิบปีบอกว่าแปลกใจนะคะ
ที่ร่างของน้องพาคินลอยตามน้ำมาไกลขนาดนี้มาถึงคลองไส้ไก่
แต่ถ้ามองความน่าจะเป็นก็เป็นไปได้แหละค่ะเพราะถ้าเป็นช่วงจังหวะที่เปิดประตูคลองไส้ไก่
แรงดูดน้ำอาจจะเยอะพลังมหาศาลก็พลังน่าจะพอ
ที่จะนำร่างของน้องเข้าไปตรงนี้ได้เพราะว่าน้องก็แค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ตัวเล็กนิดเดียว สองสามวันก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคน ครับ
กลิ่นเหม็นจากบริเวณคลองไส้ไก่ด้วยนะคะตัวนางปรินพรเองก็ได้กลิ่นนะคะ
แต่ก็ไม่มีใครเจอเจอร่างของน้อง
เช้าวันนี้มีชาวบ้านไปเจอ
มันเป็นท่อระบายน้ำคือว่าเอาน้ำจากจากสายคลองหลักนั่นคลองสายสามนั่นเข้ามาแยกตรงนี้ก็คือว่าเขาเรียก
ว่าเป็นเหมืองน้ำ ตามภาษาบ้านก็จะเรียกเหมืองน้ำแม่เหมืองน้ำแล้วมันก็จะมีแยกเข้าตาม
น้ำไปเลยทิ้งน้ำแล้วก็ไปลงทะเลเหมือนแต่ว่า

พี่คนที่ว่าเขามาเจอนี่คือเขามาดูนาของเขานาของเขาอยู่ปลายเหมือง

เขาจะเป็นคนแบบชอบเคลียร์ขี้ขยะ
เหมืองเหมือนกับว่าเขาต้องการให้น้ำมันไปคล่องใช่ไหม
เขาก็จะเป็นคนเอาไม้เอาอะไรเขียขี้ขยะขี้อะไรขึ้นข้างฝั่ง
เขามาเห็นคนแรกนี่เขาก็ยังไม่คิดว่าเป็นเด็ก
เขาคิดว่าเป็นตุ๊กตา เขาคิดว่าเป็นตุ๊กตาลอยลอยปั้มหน้าเฉยไง
แล้วเขาก็เรียกเพื่อนบ้านที่ว่าเพื่อนบ้านเขาก็จะมาบ้านบ้านนายนั่นอีกหลังนึง
เขาก็เรียกว่าให้มาดูว่ามันมันใช่ที่ที่เด็กมันตกน้ำไหม

คนที่สองมาดูพอลงมาดูปุ๊บเขาเห็นหัวกระโหลกเด็กเขาก็บอกว่าอืมใช่แล้วแหละ
พอเจอศพลูกชายนะฮะบอกว่ารู้สึกเสียใจนะครับ
ตลอดเก้าวันที่ผ่านมาก็ถือว่า
ไม่มีปฏิหารในการตามหาตัวลูกชายซะแล้ว
จุดที่พบศพลูกชายแม่บอกว่าไม่ติดใจเพราะมันก็มีความเป็นไปได้
ว่าน้องจะถูกน้ำพัดไปเนื่องจากน้ำมันไหลเชี่ยวกรากมาก
ประกอบกับน้องพาคินเป็นเด็กที่อยู่กับน้ำมาตั้งแต่เกิด
ปกติ คลองชลประธานสายสามหน้าบ้านน้องพาคินจะมาเล่นน้ำเป็นประจำมากับตากับยายนะครับ
ยืนยันว่าศพที่เจอในคลองไส้ไก่คือลูกชายร้อยเปอร์เซ็นต์
เนื่องจากจำรูปภัณฑ์สันธารของน้องได้เป็นอย่างดี
เสื้อที่น้องสวมใส่วันที่หายตัวไปตั้งแต่หนึ่งเมษาก็คือตัวเดียวกับที่เจอที่คลองไส้ไก่เป็นชุดเดียวกันเลยนะฮะ
ส่วนช่วงที่น้องพาคินหายตัวไปแม่บอกว่าตอนนั้นตัวเองทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
ลูกชายวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านคาดว่าจังหวะช่วงนั้นที่คลาดสายตากัน
ลูกชายคงจะวิ่งไปที่คลองหน้าบ้านเพราะคิดว่าแม่หรือว่าตากับยายก็คงอยู่แถวคลองนั่นแหละ
เพราะว่าปกติจะไปเล่นแถวนี้แล้วก็มีแม่มีตามียายอยู่วันนั้นเด็กก็ขวบเจ็ดเดือนอะ
ก็คิดว่าคงเป็นที่ที่เราวิ่งไปได้ แล้วก็คงจะพลัดตกลงไปในคลอง
แล้วช่วงนั้นน้ำแรงเขายังไม่ได้ปล่อยน้ำน้อยเหมือนกับช่วงที่ตามหากันใช่ไหม
ก็คงจะดูดไปเลยอย่างนี้ ทีนี้ ตลอดเวลาที่หาลูกมาเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่มีคนตั้งข้อสังเกต
ตั้งข้อสงสัยเคลือบแคลงว่าเอ๊ะ แม่ ไม่ค่อยเสียใจเลย ดูไม่ค่อยเป็นห่วงลูกเลย
บางคนถึงขั้นบอกว่าเนี่ยมีข่าวว่าแม่เอาลูกไปขาย ค่ะ แม่ของน้องพาคินบอกว่าเธอยืนยันมาตั้งแต่ตอนแรก
ว่าไม่มีทางขายลูกกินอย่างเด็ดขาด แต่ ก็ไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้
ตัวแม่เองติดใจสงสัยใครเป็นพิเศษหรือว่าอะไรประเด็นไหนไหมฮะ ไม่ไม่

คือไม่ติดใจเลย เชื่อว่าน้องเป็นยังไงฮะพลัดตกเองหรือว่าไง ใช่
อืมเป็นไปได้ไหมที่น้องจะตามสุนัขไป

แม่ไม่เอาลูกไปขายแม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอก
ใช่ก็คือมันก็แล้วแต่คนเขาจะมองจะคิดอย่างเนอะ
เราก็ไปห้ามความคิดเขาไม่ได้ใช่
แต่ร่างที่เจอเมื่อเช้ายังเรายืนยันว่าคือน้อง ใช่ใช่ก็คือที่เรา
เจอเราเห็นเพราะว่าคือ
ที่แรกแม่ก็ไม่มั่นใจเต็มร้อยนะ
ก็คือแค่เห็นแค่ข้างหลังแต่ว่าคือส่วนสูง
ลักษณะคือใช่น้องแต่พอกลับเนี่ยเอาน้องพลิกขึ้นมา
วันที่น้องหายใช่เพราะว่า คือชุดที่น้องใช่

แม่ก็เคยเล่นน้ำแหละเอาพูดตรง

ก็คือเด็กตัวแค่นั้นมันก็มันก็ไปได้ไกล

คือถ้าสังเกตตอนที่แม่ของน้องพาคินให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ

ซึ่งแม่ของน้องพาคินบอกว่าคนก็จะไปจับผิดตั้งข้อสังเกตว่าดูไม่เสียใจเลย
ทำไมไม่ร้องไห้เลยอะไรอย่างนี้
เธอบอกว่าเธอร้องซะจนไม่รู้จะร้องยังไงแล้วแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อทุกวันจนน้ำตามันไม่ออกแล้ว
แต่ถ้าไปดูภาพตอนที่พบศพลูกเนี่ยโอ้โหเห็นไหม ร้องแทบขาดใจ
ใช่ค่ะ นะฮะ
ใครที่เคยตั้งข้อสงสัยเคลือบแคลงในความเป็นแม่ของเขาไว้ก็ขอให้ทราบนะฮะ ว่าลูกเขาตกคลองเสียชีวิตเจอศพแล้วนะครับ
กับการหายตัวไปของน้องพาคิน
พาคินเด็กชายวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนหายตัวไปจากบ้าน ที่บ้านลาดเพชรบุรี
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนตอนประมาณสิบแปดนาฬิกา
แสสุดท้ายก็คือน้องพาคินนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับสุนัข

พ่อกับแม่ของน้อง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะฮะ
ตำรวจสพท่ายางตำรวจของจังหวัดเพชรชบุรีกู้ภัยนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้คนสนใจกันมาตลอดนะครับ
หากันทั้งคืนทั้งวันยังไงก็ไม่เจอในช่วงเวลานั้น
แม่ของน้องพาคินซึ่งเป็นพนักงานโรงงานบรรจุน้ำดื่ม
ให้ข้อมูลบอกว่าคิดว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
เชื่อว่าคงมีคนลักพาตัวลูกชายไป
ใครที่เอาลูกชายไปขอให้เอามาคืนด้วยเพราะคิดถึงลูกชายมาก
อันนี้คือช่วงวันสองวันแรกนะครับ
เข้าสู่วันที่สามในการตามหาตัวน้องพาคิน
ทางทีมกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
คาดว่าน้องพาคินอาจพลัดตกลงไปในคลองชลประธาน
ซึ่งอยู่ที่หน้าบ้านพัก แล้วเวลาต่อมาช่วงที่หากันเนี่ย

หน้ากระดานหายังไงก็ไม่เจอคลองแถวบ้าน
ก็เกิดข่าวลือในแง่ลบถูกแชร์กันออกไปนะครับ
บอกว่าเนี่ยแม่เอาน้องไปขายหรือเปล่า
เพราะว่ามีชายคนนึงเนี่ยมีการลือกันบอกว่า
ขับรถมาจอดที่หน้าบ้านแล้วก็อุ้มน้องพาคินขึ้นรถไป
ตำรวจสพท่ายางต้องโพสต์ข้อความ

ว่าให้เสพข่าวเรื่องนี้ อย่างมีสตินะฮะ
ซึ่งทางด้านของเพื่อนสนิทและนายจ้างของแม่น้องพาคินนะคะ
ของนางสาวอารยานางอำพรศรีใสอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นเพื่อนสนิท
นายสยุมพรสายพิรุณทองอายุสี่สิบปีคนนี้เป็นนายจ้าง
ก็ยืนยันว่าแม่ของน้องพาคินเป็นคนรักลูกมากนะคะ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะขายลูกกินแน่ตั้งแต่เป็นข่าวตั้งแต่แรก
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ค้นหาน้องพาคินอย่างต่อเนื่อง
รอจนกว่าความจริงจะปรากฏ
เมษายนก็มีข่าวลือเกิดขึ้นอีกว่ามีคนไปเจอ
ศพเด็กอายุประมาณหนึ่งขวบสองขวบที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ตอนแรกตอนมีข่าวคนก็คิดว่าเป็นศพน้องพาคินหรือเปล่า
แต่สุดท้ายที่เราเล่าข่าวไปเป็นศพของเด็กผู้หญิงอะนะคะ
เมษายนเจ้าหน้าที่กว่าสองร้อยนายก็ระดมกำลังค้นหาทางน้ำ
เส้นทางคลองชนรับประทานตั้งแต่อำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดอำเภอเมืองอำเภอบ้านแหลม
ก็ยังไม่เจอ ระดับน้ำสูงด้วยนะคะเกือบสองเมตร
ขยะอัดแน่นด้วยก็เป็นปัญหาเป็นอันตรายต่อชุดค้นหา
เช้าวันที่เก้าเมษายนเช้าวันนี้ก็มีรายงานว่า
มีชาวบ้านพบศพเด็กลอยน้ำติดอยู่ในคลองไส้ไก่
ซึ่งพ่อกับแม่ของน้องพาคินไปดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็ยืนยันว่าศพที่ชาวบ้านเจอเป็นน้องพาคินจริง
นี่ก็คือเรื่องราวการติดตามข่าวเรื่องนี้ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ

ทางครอบครัวก็เดินทางไปที่สพบ้านลาด
เพื่อไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ทำเอกสารสำหรับติดต่อขอรับศพน้องพาคิน
ตอนนี้ศพของน้องพาคินถูกส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ว่าพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงทางครอบครัวจะเดินทางไปรับศพ
ก่อนนำกลับมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่บ้าน
และจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมคืนเดียวค่ะ
ส่วนการชาปนกิจทางครอบครัวจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะคะ
บ่ายสามโมงที่วัดท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
คือน้องเนี่ยพบศพในคลองชลประธานนั่นแหละนะ
แต่ว่าในคลองไส้ไก่ ค่ะ แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ชี้ชัดเรื่องสาเหตุการตายนะฮะอ่า
ว่าจะตกน้ำตายหรือว่าอะไรยังไงต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากทางแพทย์เขาก่อน
ใช่ค่ะการเสียชีวิตที่ไม่ได้เป็นการเสียชีวิตโดยธรรมชาติทุกเหตุการณ์ต้องมีการชนะสูตรอยู่แล้วนะคะ
แต่ก็คือแน่นอนว่าพบศพในในคลองอะนะแต่ว่าเพราะอะไรเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอรอฟังกันต่อนะครับ